คุณผู้ชมแต่ไม่ได้อยู่บนท้องถนนอยู่ในคลองอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะต้อง
ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นประตูระบายน้ำคุณแล้วพอประตูระบายน้ำมันเปิดน้ำมันก็ไหลใช่ไหม
ปรากฏว่าเด็กลงไปเล่นน้ำน้องวัยสิบสี่ค่ะลงไปเล่นแล้วโดนน้ำมาดูด
จมน้ำเสียชีวิตแม่น่ะตอนไปเห็นศพลูก

โอ้โหคุณผู้ชมได้ยินเสียงกรีดร้องของแม่ไหม
แม่ใจจะขาดเพราะว่าร่างที่ถูกห่อด้วยผ้าขาว
คือร่างของลูกสาววัยสิบสี่ปีค่ะ

แต่พอกู้ภัยเริ่มนำร่างขึ้นมา
พอเห็นหน้าลูกสาวโผล่พ้นน้ำออกมา
โดยที่ไม่มีชีวิตแล้วคุณแม่แบบเสียใจมากฮะ
ใช่คุณแม่รออยู่ตรงริมตลิ่งนะ
เพราะเห็นแล้วล่ะตั้งแต่ที่กู้ภัยนำร่างเข้ามาใกล้ฝั่ง

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตรงประตูระบายน้ำ
คลองชูกังที่หมู่สองอำเภอกระทุ่มแบนของสมุทรสาครนะคะเด็ก
เด็กที่ไปเล่นน้ำด้วยกันจริงไปกันทั้งหมดสี่คนนะ
มีน้องวัยสิบสี่คนนี้แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งคนนี้ค่ะ

ใช่แล้วก็มีเด็กผู้ชายอีกสองคนอายุสิบสอง
เราก็ไปถามน้องเก้าขวบคนนี้
เห็นพี่สิบสี่เนี่ยเล่นน้ำแล้วเห็นเหตุการณ์มันเป็นยังไง ใช่ค่ะน้องเล่าให้ฟังเลยว่าน้ำมันดุ น้องนี่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเลยนะ
พี่เป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังน้องเล่าค่ะ
แต่น้องบอกว่าตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันฮะ
น้องก็อยู่บนตลิ่งนะฮะแล้วเห็นรุ่นพี่จะไหว้ข้ามคลองไป
แล้วตอนนั้นมันมีเหมือนผักตบผักอะไรมันลอยมาด้วย
เหมือนประตูน้ำมันเปิดพอดีแล้วมันดูดลงไปเลย

เห็นรุ่นพี่คนนี้ถูกดูดลงไปจมหายต่อหน้าต่อตา
ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
นำส่งสถาบันนิติเวชชนะสูตรต่อไปด้วยนะคะ ครับ